ตำรวจเขามาเตือนนะครับคุณผู้ชมครับห้ามครอบครองปลาปิรันย่านะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเจอปรับเป็นล้านนะฮะจำคุกหนึ่งปีนะครับ
อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ฮะจากกรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมกับเจ้าหน้าที่กรมประมงนะครับ
เข้าจับกลุ่มนายอภิษฎนะครับวิเศษศรีนะครับ
อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับพร้อมของกลางเนี่ยเป็นปลาปิรันย่าขนาด หกถึงเจ็ด เซนติเมตรนี่ครับ
หกถึงเจ็ด ตัวฮะขออภัยได้ที่บ้านพักย่านสายไหมกทม.
ล่าสุดพันตำรวจเอกเอกวิเศษนะครับผมนะพบอ่าพบม่วง
ภูมิกับการหนึ่งกองบังคับการปราบปรามและการกระทำความผิดนะครับ
เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเปิดเผยว่าปลาปิเรนย่าเนี่ยเป็นปลาน้ำจืดครับ
จะกินอาหารโดยใช้วิธีล่าครับด้วยการพุ่งเข้าโจมตี
ถูกขนานนามว่าเพชรฆาตแห่งรุ่มน้ำจืดครับ
หากหลุดรอดลงไปในแหล่งน้ำธรรมชาติจะก่อให้เกิดอันตรายเป็นอย่างมากนั่นเอง
จึงได้มีการสั่งให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่หาข่าว
ผู้ที่รับรอบจำหน่ายสัตว์อันตรายนี้นะครับ
ปัจจุบันครับประเทศไทยกำหนดให้ปลาปริญญาเนี่ย
ที่มีชีวิตทุกชนิดครับรวมทั้งไข่แล้วก็น้ำเชื้อของปลาดังกล่าวเนี่ย
เป็นสัตว์นำสัตว์น้ำที่ห้ามมีไว้ในครอบครองครับ
ฝ่าฝืนจะมีความผิดต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี
หรือปรับไม่เกินหนึ่งล้านบาทนะครับหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ
หากพบเห็นหรือว่ามีข้อมูลเกี่ยวข้องกับการลักลอบเพาะเลี้ยงปีป่าปลาปิรันย่าเนี่ย
สามารถแจ้งได้ที่บกนะครับปทศตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
ใครที่เลี้ยงไว้ตอนนี้ก็อะก็ต้อง มัน กัดสิ คม มัน ไม่สวย มันคมมาก
ล็กๆๆอย่างเงี้ย เมื่อก่อนเคยไปถ่ายทำรายการท้าพิสูจน์นะที่ ที่อเมซอนนั่นแหละ อ่า
จระเข้อะค่ะจระเข้ที่อยู่ในลุ่มอเมซอนอะ ส่วนใหญ่ ปลายปลายหางอะ ไม่มี ฮะเค แมนอ่า อ่
เพราะว่านางตอนนางเป็นเด็กเล็กจะถูกไอ้เนี่ยปิรัญญาเนี่ยกิน
แล้วทำไมไอ้ปลาอะไรนะปลาปลาอะไรนะ
ถ้าใครได้ดูสารคดีก็จะรู้ว่าพิรัญญานี่คือที่สุด
แล้วมาปล่อยในแม่น้ำเราแบบนี้คือทำลายเลยนะ

เมื่อก่อนเคยเอามาปล่อยตามแม่น้ำเจ้าพญาไง

ปลาดุกเองก็หยุดปล่อยลงแม่น้ำเจ้าพระยากันได้แล้วนะ
เขาบอกระบบนิเวศจะพังหมดนะ
แล้วเขาเอามาทอดให้กินนะตอนไปถ่าย

เขาเอามาแถวนั้นเขากิน

กลิ่นมันจะว่าคาวก็ไม่ใช่กลิ่นบอกไม่ถูกอะ

แล้วเนื้อเป็นไงเนื้อแข็งหรือว่าเนื้อเหลวพี่

เขาก็มีวิธีพาเข้ามาเล็ดลอดเข้ามาแหละ